เป็นเรื่องเตือนใจด้วยเช่นเดียวกันนี่เป็นเหตุการณ์รถพ่วงยี่สิบสองล้อนะคะ
แล้วก็กระบะสีแดงคันหนึ่งเนี่ยก็วิ่งมาในเส้นทางนี้ด้วยความเร็วชนค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะคือตัวรถพ่วงเนี่ยมันยาวอะค่ะ
คือมันเลี้ยวรอบเดียวไม่พ้นไง

นี่คือรถที่มาชนนะคะกระบะคันนี้นี่ก็สภาพแบบยับเยินเลยนะคะ
ถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดช่องขาขึ้น
จุดกลับรถตรงนี้อยู่ตรงหน้าปั๊มปตทตำบลทุ่งคาจังหวัดชุมพรค่ะ
รถพ่วงยี่สิบสองล้อนะคะ
ทะเบียนสระบุรีบรรทุกเสาเข็มขวางอยู่ตรงจุดกลับรถพอดีเลย
นะคะนายกฤษกรจินตาเป็นชาวจังหวัดน่าน
เป็นคนขับรถคันนี้ก็ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ

ความยาวยี่สิบสองเมตรห้าต้นนะคะ
จากโรงงานซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้สามร้อยเมตร
จะเอาไปให้ลูกค้าที่จังหวัดชุมพร
ออกจากโรงงานมาเนี่ยยางรั่วก็เลยไปปะยาง
แล้วขับออกมาจากปั๊มจะต้องกลับรถตรงนี้ค่ะ
เขาก็เปิดสัญญาณไฟขอทางจะกลับรถข้ามฝั่งมาได้แล้วนะคะ
แต่รถพ่วงวิ่งมาทางตรงก็หยุดชะลอให้
แต่ด้วยความที่รถบรรทุกมันยาว
ของก็ยาวเป็นเสาเข็มด้วยกว่าจะพ้นถนนก็ต้องใช้เวลา
ขับอยู่จู่ได้ยินเสียงดัง
รีบหันไปดูก็นี่แหละค่ะพบรถกระบะคันนี้นะคะ
พุ่งชนก็พังเสียหายทั้งคันเลยค่ะ
คนขับรถคือนายอภินันตระงานนะคะ

ผมยูเทิร์นมาพวกเขาจอดกันหมดแล้ว

ขวามาเลย ใช่รถพ่วงรถพ่วงเขาบอกว่ามัน
เขาแซงตั้งแต่โค้งนู่นตรงตรงโค้งอะครับ
นั่นแหละเขาจะไม่เห็นเลย
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้เบรกเลยนะไม่ไม่มีเสียงเบรก

เนี่ยค่ะตรงจุดกลับรถก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ
ตำรวจให้เอาเสาเข็มไปส่งลูกค้าก่อน
แล้วก็เดี๋ยวมาสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

โดยเฉพาะช่องทางขาขึ้นก็มีชาวบ้านแจ้งนะครับ
บอกว่าก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วด้วยค่ะ